สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
สวัสดีครับ วันนี้ผมสุชาติชวังกูลและทีมเพื่อนๆนะครับ
ก็ได้มาเยี่ยมวีรบุรุษตัวจริงของเราที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เรามาเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องทหารตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จากการ
ดูแลประเทศไทยในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ดูแลประเทศไทยในส่วนอื่นๆแนวตะเข็บชายแดนรอบประเทศมา
นะครับก็ทำกันมาปีนี้ขึ้นปีที่ แปด แล้วนะครับ
สวัสดีครับเป็นไงมั่งวันนี้เกิดอุบัติเหตุระหว่างระหว่าง ขนกลับจากการฝึกนะครับ
เอ๊ะต้นนี้ไปหมดแล้วแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย

เหมือนกันนะห้าหกเจ็ดแปด นี่

เปล่า เพิ่งมาใช่ไหม

เมื่อก่อนนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเนี่ยรักษาตัวอยู่ที่นี่มากนะครับ
แต่ในช่วง สาม ปีหลังเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จำนวนทหารตำรวจที่มารักษาตัวอยู่ที่นี่
ก็ลดลงจำนวนอย่างรวดเร็ว
ในวันนี้ในวันที่เราทำการเยี่ยมนะครับมีไม่ถึง ยี่สิบ คนมีประมาณ สิบหก นาย
ทุกๆเดือนเราก็จะจัดผู้คนนะครับที่มีจิตอาสา
ไม่ว่าจะเป็นดารา ศิลปิน นักร้อง

มาให้ความบันเทิงมาให้กำลังใจพี่น้องทหารตำรวจที่นี่
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า ทำให้เขานั้นมีความสุขมาก
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจ ฉันก็ พวกเราจะจะชอบทำในวันคล้ายวันเกิดของเรา
อย่างเช่นแทนที่เราจะไปจัดเลี้ยง
อาจจะมีกิจกรรมอื่นอย่างเช่นดูแลน้องหมาน้องแมว

หรือว่าดูแล ผู้ป่วยคนชราหรือว่าบ้านพักคนชรา

ลองไปทำดูว่ากิจกรรมไหนที่ถูกจริตกับคุณ
แล้วก็เลือกเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ชัดเจน
ทำไปเรื่อยๆ มันจะมีการส่งต่อ
การกระทำกิจกรรมเหล่านี้มันจะเข้มแข็งขึ้น
แล้วความสุขในสังคมเรามันก็จะเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
เกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เรามีความสุข
และเป็นมาตรฐานเป็นตัวชี้วัดด้วยว่า
สังคมนั้นมีความศรีวิไลมากน้อยแค่ไหน